เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งเลยดีกว่าเนี่ยนะคะ
คือต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ในประเทศไทยมีแรงงานต่างด้าวมาทำงานเยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่ามาทำงานการประมงต่างนะคะ
หลายพื้นที่สมุทรสาครสมุทรสงครามชนบุรีและกรุงเทพมหานคร
พอโรงงานมันปิดกิจการต่างมันปิด
พอพิษโควิดเขาก็ต้องกลับบ้าน
แต่ในจุดที่เขากลับบ้านด่านปิดค่ะ
โดยเฉพาะด่านที่อยู่บริเวณแม่สายจังหวัดเชียงราย
จุดนี้เนี่ยนะคะทำให้มีแรงงานที่เขาพยายามจะข้ามไปยังฝั่งท่าขี้เหล็ก
ต้องกักตัวอยู่ที่จุดนี้เจ็ดวัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไทยแล้วก็ทางการท่าขี้เหล็ก
จังหวัดท่าขี้เหล็กมีการเจรจาเนี่ยนะคะขอให้เปิดด่าน
แต่ทางการเขาบอกว่าให้ไทยกักตัวคนกลุ่มนี้
แรงงานกลุ่มนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนเนี่ยให้ก่อนได้ไหม
สักประมาณเจ็ดวันแล้วค่อยเปิดด่าน
ตอนนี้ครบกำหนดแล้วนะคะผ่านไปเจ็ดวัน
จากการช่วยกักตัวของทางการไทยค่ะ
ด่านเปิดแล้วเรียบร้อยพร้อมต้อนรับกลับบ้านเนี่ยนะคะ
จุดนี้เนี่ยนะคะคือเป็นจุดที่เขาเปิดด่านให้แล้วเรียบร้อย
เมื่อวานนี้ให้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนที่ผ่านการกักตัวจากทางการไทยเดินทางกลับบ้านเกิดได้
ซึ่งจุดที่กักบริเวณแรงงานหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนอยู่ในวัดค่ะ

วัดนี้คือวัดพระธาตุดอยวาวตำบลเวียงพังคำ
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ทางวัดเองทางประชาชนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงเองช่วยกันค่ะ

แรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนครบเจ็ดวันเลย
หลังจากครบเจ็ดวันก็ได้เดินทางกลับบ้าน
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหลักฐานเนี่ยนะคะ
ก่อนที่จะกลับเขาก็ต้องมีการตรวจคัดกรองนะ
อย่างแรกเลยตรวจหลักฐานที่ตมด่านพรมแดนสะพานหนึ่ง
แล้วก็นำขบวนรถบรรทุกบรรทุกแรงงานต่างด้าวทั้งหมด
ไปส่งข้ามด่านพรมแดนสะพานสอง
พม่าเองหลังจากตรวจเอกสารเข้าเมือง
ก็คัดกรองนะทางฝั่งนู้นเองเขาก็คัดกรองค่ะ
เรื่องของการตรวจไข้แรงงานทุกคน
แล้วก็ได้ให้รถฝั่งไทยนำไปส่งที่สถานปฏิบัติธรรมชาวพม่า
ห่างจากจุดสะพานสอง สามกิโลเมตร
เมื่อรถที่ขนแรงงานกลับข้ามมาฝั่งไทย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้น้ำยาพ่นทำความสะอาดรถทุกคัน
ที่ไปส่งแรงงานพม่ากลับท่าขี้เหล็ก
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ
นี่คือการทำงานร่วมกันระหว่างไทยกับพม่าบริเวณด่านค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้มาตรการการเดินทางเข้ามาในประเทศไทย

ที่นี่ค่ะลงใต้ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
มีคนที่เดินทางไปชุมนุมทางศาสนาที่อินโดนีเซีย
แล้วก็ต้องเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยนะคะ
ปรากฏว่ากลุ่มคนไทยแปดรายเป็นชาวจังหวัดยะลาค่ะ
เมื่อวานนี้สักช่วงค่ำเดินทางกลับจากการชุมนุมทางศาสนาในอินโดนีเซีย

โดยมีเจ้าหน้าที่กองร้อยอาสารักษาดินแดงจังหวัดยาลาที่หนึ่ง
เดินทางไปรับต่อจากท่ากาศยานนานาชาติหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ทั้งหมดผ่านการตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวด
แล้วก็พบว่า เจ็ดในแปดรายมีอุณหภูมิสูงกว่าปกติ
เจ้าหน้าที่ก็เลยแยกตัวออกมาให้เดินทางกลับด้วยรถหกล้อ
พร้อมกับนำตัวไปยังศูนย์สังเกตอาการ
ซึ่งอยู่ภายในศูนย์พัฒนาการสาธารณสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้

จากนั้นจึงจัดห้องแยกพักเพื่อกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
ตามมาตรการการควบคุมโรคโควิดสิบเก้า
ถ้าเกิดว่าไปดูยอดผู้ถูกกักตัวเพื่อเฝ้าสังเกตอาการตอนนี้มีทั้งสิ้น
รายส่วนใหญ่ก็เดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
แล้วก็คนที่มีภาวะเสี่ยงสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
สำหรับผู้ถูกกักตัวนะคะ ยี่สิบหก ใน สามสิบสอง ค่ะ
เป็นกลุ่มดาวะหรือผู้เดินทางไปร่วมชุมนุมศาสนาที่อินโดนีเซีย
เดินทางกลับถึงไทยเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ
ส่วนบรรยากาศบริเวณตึกหอพักนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาวิทยาเขตสตูลอำเภอละงู
จุดนี้ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามในการดูแลกลุ่มคนที่ถูกกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน
ปรากฏว่าบรรยากาศคึกคักแบบนี้ค่ะ
หลายคนไปให้กำลังใจนักรบชุดกาวนักรบชุดขาวหรือบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
เมื่อวานนี้ก็เป็นชุดแรกนะที่ลงพื้นที่ไปปฏิบัติงานที่ศูนย์แห่งนี้โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ค่ะ
สำหรับโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะคะมีห้องพักทั้งหมด เก้าสิบสอง ห้อง
มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน โดยบริเวณรอบอาคารเป็นพื้นที่โล่ง มีรั้วรอบขอบชิด เข้าออกได้เพียงทางเดียว
แล้วก็เป็นพื้นที่ห่างไกลจากชุมชนด้วยเพราะฉะนั้นชาวละงูก็สบายใจได้นะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเวลาชุมชนเนี่ยเวลาชาวบ้านเนี่ยพอรู้ว่าจะเอาคนที่มีภาวะเสี่ยงไปกักตัวก็จะกลัวไงจุดนี้ห่างไกลกับหมู่บ้านนะคะ